ต่อไปนี้คงต้องบอกคุณผู้ชมแล้วสองท่าน
เวลาไปซื้อของอย่าเอาของวางไว้ที่ตะกร้าหน้ารถเด็ดขาด

ต่อไปนี้ให้ชื่อว่าจอมโจรขโมยก๋วยเตี๋ยว

เลยนี่
ขอตรงไหนครับโอ้กับแก้ไม่มีครับ

พากเก่ง
แม่ ก๋วยเตี๋ยวเขาก็เอา

ผู้ชายคนนี้เดินตอนแรกเลยไปแล้วนะ

ก็เลยย้อนกลับมามองซ้ายมองขวาแน่ใจ

หยิบก๋วยเตี๋ยวเข้าไปทั้งถุงแล้วก็เดินจากไป
คนที่นำคลิปนี้ไปโพสต์ก็แปลกข้อความบอกว่าประกาศถึงจอมโจรขโมยก๋วยเตี๋ยว

ถ้าเห็นวิดีโอนี้แล้วให้กลับมาบอกด้วยว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม

เตี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยววางไว้หน้าตะก้ารถจักรยานไม่ปลอดภัย
หมดกันก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยกลายเป็นกับแกล้มของใครก็ไม่รู้
เหตุเกิดที่หมู่บ้านเฟื่องฟ้าซอยมังกรในจังหวัดสมุทรปราการ
จากจอมโจรขโมยก๋วยเตี๋ยวไปต่อที่จอมโจรขโมยเกาเหลากันบ้าง

คราวนี้เป็นก็จุดจอดรถมอเตอร์ไซค์

แล้วฮะเอ๊ตะกร้ามันมีอะไรนะมันมีนี่ครับถุงที่หยิบไปคือเกาเหล่าทั้งถุงเลยคุณผู้ชม
นี่คือภาพวงจรปิดที่จอดรถหลังห้างห้างหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปปรีเข้าไปมองซ้ายมองขวาไม่มีคนนะฮะ
สุดท้ายนี่ครับเกาเหลาครับ
คือคุณยายคนนี้นะเขาซื้อเกาเหลาเอาไปให้หลานนะฮะ
ให้หลานชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาให้หลานชายก็ไปซื้อเจ้าอร่อยมาสั่งพิเศษมาให้เลยห้าสิบบาท
ให้คุณยายกินแต่แวะไปทำธุระที่ห้างเอาเกาเหลาวางไว้หน้ารถ สามนาทีกลับมาเกาเหลาหายไปแล้ว
หลานชายโมโหมากนะที่บางอาจมาขโมยเกาเหลาอาหารกลางวันของคุณยายก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดจากห้าง
ก็นำคลิปนี้ไปแจ้งความให้ติดตามจอมโจรขโมยเกาเหลาให้หน่อย
เป็นเกาเหลาถุงหนึ่งครับ ซื้อไปซื้อจะให้ยายครับใช่ครับบางคนเขาคิดว่าแบบว่าไม่เป็นไรทำทานไปอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งก็ถ้าสมมุติว่าเราแจ้งความก็จะสามารถจับเขาได้หรือ จะไม่ให้เขาทำต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็แจ้งความไปแล้วตำรวจก็ติดตามกันอยู่นะอันเหตุการณ์อันที่สองเนี่ยมันเกิดที่ขอนแก่น
แต่ว่าในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้แจ้งความ
แต่เขาแค่โมโหว่ากับแก้มเขาก็หายไปแล้ว